ศิลปินตลกหลายท่านสนิทสนมกันดี

เป็นเพลงดังช่วงแรกอีกเพลงหนึ่งของคุณยอดรักนะครับ
ได้ครูชวนชัยชิมพวงเป็นผู้แต่งนะครับ
แล้วก็แต่งให้เพลงนี้จนโด่งดังทีเดียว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
นึกเนื้อกำลังนึกเนื้อแสดงว่ารู้จัก รู้เอาละคุณพล ตอนนี้โอ้โห รู้ครับ ครับ
ได้เวลาแบบท่องเนื้อกันเต็มที่แล้วนะครับ
ไปแล้วนะครับเพลงที่สองมา

หลังจากไตรตรองอย่างถี่ถ้วนแล้วนะฮะ
ตกลงว่าจะเล่นในเพลงที่สองนี้

จะใช้หรือไม่ใช้ครับ

ไม่ใช้

หยิบมือถือขึ้นมาเราเล่นเลยค่ะ

สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสตูดิโอของเรานะครับ

ไม่ต้องห่วงหรอกได้ไม่ได้แล้วมันก็ได้เอง

มูลค่า หกพัน บาทนะครับ

เพลงพร้อมร้องได้ให้ล้านเพลงที่สองเพลงมาเลยครับ
ขอให้โชคดีค่ะทุกคน กราบค่ะ
เมื่อถึงเดือนเมษา หนุ่มบ้านนานั่งฝัน
คอยคนรักคอยคนรักจากกัน
สิ้นสงกรานต์น้องก็พลันลืมพี่
เธอทิ้งหน้าทิ้งไรจดหมายไม่มี
ใหญ่น้องมาลืมพี่ที่ท้องทุ่งนา
เฝ้าหลงคอยแต่สาว พี่หนาวใจหนักหนา
ยามเมื่อฝนยามเมื่อฝนหล่นมา
หนุ่มบ้านนาหนาวอุราไม่สิ้น
จนพ้นลงเดือนหก มวนนกโบกบิน
ใจน้องไว้ลืมสิ้นถิ่นฐานบ้านเรา
เดือนเจ็ด เจ้าไม่มา
จะเข้าพรรษายิ่งพาใจสาว
สาริการ้องครวญมาเบา
เบา สาริการ้องครวญมาเบาเบา
ที่ต้นสะเดาพี่เฝ้ายืนมอ
ร้องเสียงดังฟังชัดชัดถ้อยชัดคำอย่างยิ่ง
เป๊กเนี่ยเคยได้ยินเพลงนี้แต่ว่าไม่รู้ว่าเพลงนี้เป็นเพลงของใคร

คุณพ่อวัยพฤษแต่ว่าที่เคยได้ยินร้องเดือนแปดเจ้าไม่มา

มั่นใจแค่ไหนครับเพลงนี้ว่าถูกต้องทั้งหมด

แล้วก็ร้องถ้าเป็นเพลงของคุณวัยพฤษจริง

เพราะเลยนะฮะมาดูกันเลยครับ
เพลงที่สองมูลค่าหกพันบาท
คุณพลร้อง ได้ หรือร้องผิดครับ

ร้องผิดครับ
เพลงที่สองนะครับ

คุณพล ร้อง
คุณพล

ร้องได้ให้ล้าน